ครอบครัวบอกว่าไม่ได้มีโรคประจำตัวนะคะ
นั่งทานข้าวกับเพื่อนฟุบหน้าลงไปแบบนี้ค่ะ

ทีนี้ไล่ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เขาไปทำอะไรมา

ไปถามภรรยาของตำรวจหนุ่มนายนี้

คุณมิ่งขวัญเมืองคงอายุยี่สิบแปดปี
ท่านนี้ค่ะเป็นภรรยาของผู้ตายนะฮะ
ผู้ตายก็คือสิบตำรวจตรีกิติพงศ์เชื้อคำฮอดอายุยี่สิบแปดปีเท่านั้น
เป็นพบหมู่ตำรวจสันติบาล
ถามว่าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรมา

ไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มสอง
นี่ค่ะกลายเป็นว่าเสียชีวิตหลังจากที่ฉีดวัคซีนอีกแล้ว
ดิฉันไม่ได้พูดนะคะว่าเป็นผลมาจากวัคซีนนะคะ
คือสิบตำรวจตรีกิติพงศ์เขาตั้งใจดีทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วเดินทางกลับบ้านไปก็คือตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน
ค่ะกะว่าจะไปรับภรรยาจากมหาสารคามมาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
แต่ยังไม่ทันทำตามความตั้งใจนะเขามาเสียชีวิตก่อนค่ะ
เรามีโอกาสไปคุยกับภรรยาของผู้ตายนะคะภรรยาเนี่ยชื่อว่าคุณมิ่งขวัญ
ไทม์ไลน์ให้ฟังหมดเลยบอกว่าสามีเนี่ยก็คือสิบตำรวจตรีกิติพงศ์เนี่ย
ท่านฉีดวัคซีนไปเข็มแรกซีโนแวคหนึ่งพฤษภาคม
หลังจากนั้น สิบ มิถุนายนก็มีการไปฉีดวัคซีน

มิถุนากลับบ้านที่อำเภอกันธรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม
กลับบ้านมายี่สิบเอ็ดบอกว่าไหนก็กลับมาบ้าน
เดี๋ยวจะไปกินข้าวกับเพื่อนหน่อยบอกภรรยาแบบนี้นะคะ
มิถุนายนค่ะไปนั่งกินข้าวกับเพื่อนแล้วก็ญาติญาติ
จู่ตอนกินข้าวอยู่ฟุบลงเลยค่ะกลางวงข้าวเลย
อันนี้ภรรยาเล่าแบบนี้นะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นเพราะอะไร
แต่ที่แน่คือตอนนั้นเนี่ยผู้ตายเนี่ยคือยังมีสตินะ
แต่ว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่รอดนะคะ
นำส่งตัวที่โรงพยาบาลสุดท้ายสิบตำรวจตรีกิติพงศ์เสียชีวิต
เอ๊ะปุ้ยพี่กิติพงศ์เขามีโรคประจำตัวไหม
นี่ค่ะเราก็ถามเหมือนกันพี่เบิร์ตคำถามนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ไปถามภรรยาของของสิบตำรวจตรีกิติพงศ์ท่านนี้ค่ะ
ว่าเอ๊ะมีโรคประจำตัวหรือเปล่าภรรยาบอกว่าไม่นะ
ผู้ตายปกติร่างกายแข็งแรงดีทุกอย่าง
ทีนี้โรงพยาบาลแรกที่ ส่งตัวผู้ตายไปรักษา

ก็คือโรงพยาบาลที่มหาสารคาม
ระบุในใบมรณบัตรบอกว่าเกิดจากหัวใจล้มเหลว
ทีนี้คุณพ่อเอ๋ยภรรยาเอ๋ยก็บอกว่าเฮ้ยเกิดจากหัวใจล้มเหลวได้อะไร
เพราะว่าผู้ตายเป็นตำรวจยังหนุ่มยังแน่นเลย
ก่อนหน้านี้ก็ฝึกมาเยอะหลายเขาเรียกว่าหลายหลักสูตรนะคะ

คือถ้าเกิดว่าตอนนั้นฝึกหนักขนาดนี้
ถ้าเกิดว่ามีอาการหัวใจล้มเหลวตอนนั้นน่าจะมีอาการก่อนไหม?
ต้องเห็นแล้ว ก็ต้องเห็นแล้วก็ต้องมีการส่งสัญญาณแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่ได้มีการส่งสัญญาณอะไรเลยนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะเราก็ถามภรรยาต่อ
ถามภรรยาคุณมิ่งขวัญเนี่ยคุณมิ่งขวัญบอกว่า
ก็แอบคิดในใจเหมือนกันว่าแอบคิดลึกนะ
ว่าเป็นผลพวงมาจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ได้ฟันทงนะคะว่าเป็นผลพวงมาจากวัคซีน
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยมีการส่งศพผู้ตาย
ไปชนะสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
แล้วต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียด
สักประมาณสี่สิบห้าวันถึงจะรู้ผลนะคะว่าสุดท้ายแล้ว
สามีสิบตำรวจตรีกิติพงศ์เนี่ยเสียชีวิตเพราะอะไรกันแน่ค่ะ

ก่อนหน้านี้มีการฉีดวัคซีนเข็มที่สองไป
เมื่อวันที่สิบมิถุนาค่ะ
เขาก็โทรมาบอกว่าวันนี้จะไปฉีดวัคซีนนะ
แต่ว่าไม่ไม่มีอะไรฉีดเสร็จแล้วก็ปกติดีค่ะ

หลังจากฉีดวัคซีนเขาก็กินยาพาราปกติเลย

ก็ไม่มีบ่นปวดหัวไม่มีบ่นเป็นไข้ไม่มีอะไรเลยค่ะ

เพราะว่าเขาด้วยที่เขาเป็นคนหนุ่มด้วยอายุก็ยังน้อย

ว่าเป็นที่ตัววัคซีนด้วยหรือเปล่า
ที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ นี่ไง ก็สงสัย ก็มีสิทธิ์ที่จะสงสัยค่ะเพราะว่ายังหนุ่มยังแน่นไม่มีโรคประจำตัวฉีดวัคซีนมาสิบวันกลับบ้านแล้วสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ ก็สงสัยได้ ก็มีสิทธิ์สงสัยได้
เศรษฐาบอกว่าลงพื้นที่ไปให้กำลังใจแล้วนะคะแล้วก็หลังจากนี้ก็เดี๋ยวต้องรอผลการชนะสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากอะไรกันแน่รอสี่สิบห้าวันค่ะ ครับ